มาต่อกันที่ความคืบหน้ากรณีที่ทหารเกณฑ์ที่ค่ายทหารที่ลบบุรีนะครับ
พลทหารคชาพชะถูกรุ่นพี่พลทหารด้วยกันทำร้ายร่างกาย
ด้วยการซ้อมจนบาดเจ็บสาหัส
วันนี้อาการก็ยังไม่ดีขึ้นเท่าไหร่
ใช่ค่ะแต่ว่าคุณหมอบอกว่าสมองยังไม่ได้ตายแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ
คือก็ยังมีความหวังทางครอบครัวก็ดีใจนะ
ใช่ ครับ พอเริ่มขยับอะไรได้บ้างนิดหน่อย
ความคืบหน้าต่างก็มีทั้งทางแพทย์ที่แถลงนะครับ
แล้วก็ทางทหารที่เข้ามาดูแลช่วยเหลือด้วยนะครับ
กรณีพลทหารคชาพชะเป็นทหารเกณฑ์สังกัดหน่วยทหารแห่งหนึ่งที่จังหวัดลบบุรีนะครับ
ถูกพลทหารรุ่นพี่สามคนทำร้ายร่างกายจนหมดสติไปนะครับ
ล่าสุดช่วงสายวันนี้ทีมแพทย์ได้เรียกญาติของพลทหารคชาวัย ยี่สิบสาม ปีมาพูดคุยมาทำความเข้าใจนะฮะ
โดยจากการติดตามอาการอย่างใกล้ชิดของทีมแพทย์
พบว่าพลทหารคชาเริ่มขยับตัวช่วงล่างตั้งแต่เอวลงไปได้บ้าง
อาการสมองบวมไม่ได้ไปกดทับก้านสมองในส่วนที่ควบคุมการหายใจเหมือนกับเมื่อวานนี้แล้วนะครับ
แต่ว่าโดยรวมและอาการทรงตัวแพทย์ยังต้องเฝ้าดูอาการทุก๑ชั่วโมง
เพื่อประเมินการรักษาอย่างใกล้ชิดนะครับ
วันนี้คุณพ่อของพลทหารคชานะฮะชื่อว่านายคมฉันพะชะ
ได้เปิดเผยความรู้สึกหลังจากที่ได้รับแจ้งอาการจากทีมแพทย์
บอกว่าตอนนี้ก็ถือว่าครอบครัวรู้สึกดีใจขึ้นมาก
แล้วก็เฝ้ารอขอให้มีปฏิหารเพราะครอบครัวยังมีความหวังอยู่ทุกนาที
วันนี้ถือว่ายิ้มได้ที่ทราบว่าลูกทราบข่าวว่าลูกอาการดีขึ้น
เชื่อว่าลูกชายเนี่ยจะต้องกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้
เพราะโดยปกติแล้วพลทหารคชาเป็นคนที่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงมาก
นอกจากนี้ครอบครัวยังได้ขอบคุณกองทัพบกโดยเฉพาะพันโทมนชัยยิ้มอยู่
ผู้บังคับกองพันธหารราบที่สามกรมทหารราบที่สามสิบเอ็ดรักษาพระองค์จังหวัดลบบุรี
ซึ่งก็เป็นค่ายที่พลทหารคชาไปเกณฑหารอยู่
ที่ไม่ปกป้องคนผิด อยู่ให้กำลังใจแล้วก็ดูแลครอบครัวพลทหารคชาเป็นอย่างดี
ส่วนเรื่องของการดำเนินคดีกับพลทหารรุ่นพี่ทั้งสามคนนะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราไปสอบถามความคืบหน้ากับตำรวจสพเมืองลบบุรี
นี่ฮะสามคนนี้ เมื่อวานก็ทางทหารเขาก็พาตัวมากราบขอเข้ามาครอบครัว
ของน้องพลทหารคชานะครับ ก็พบว่าขณะนี้ทางตำรวจยังไม่ได้แจ้ง
ดำเนินคดีอาญากับพลทหารทั้งสามนายนะครับ
เนื่องจากทางครอบครัวต้องรอใบรับรองแพทย์จากทางโรงพยาบาลอนันทมหิดล
เพื่อสรุปความรุนแรงของอาการว่าจะดำเนินคดีกับทั้งสามนายนี้ได้ถึงขั้นไหน
ส่วนตัวพลทหารรุ่นพี่ทั้งสามนายที่ก่อเหตุตอนนี้ทางต้นสังกัดได้ทำการสอบสวน
และทั้งสามคนก็ยอมรับว่ามีปัญหาส่วนตัวกับพลทหารคชาไม่ชอบหน้าเขา
จึงอาศัยช่วงจังหวะที่พลทหารคนอื่นนอนหลับหมดแล้วไปเรียกพลทหารคชามาซ่อมนะในคืนวันเกิดเหตุ
แต่ระหว่างที่ซ่อมเนี่ยยอมรับว่าทำเกินกว่าเหตุแล้วก็ไม่คิดว่าพลทหารคชาจะบาดเจ็บถึงขั้นสาหัส
ทางกรมทหารต้นสังกัดก็ได้ควบคุมตัวทั้งสามคนอยู่ในที่คุมขังของเรือนจำภายในกรมทหารเพื่อรอลงโทษทางวินัยฮะ
แต่หากตำรวจต้องการนำตัวทั้งสามคนไปดำเนินคดีอาญาทางกรมทหารต้นสังกัดก็พร้อมจะส่งตัวไปให้เพื่อให้ตำรวจดำเนินคดีได้ตลอดเวลา
ส่วนเมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมาพันเอกธวัชชัยตั้งพิทักกุล
ผู้บังคับการกรมทหารราบที่สามสิบเอ็ดรักษาพระองค์
เดินทางไปให้กำลังใจแล้วก็ไปรับประทานข้าวกลางวัน
ร่วมกับครอบครัวของพลทหารคชาเพื่อสอบถามอาการแล้วก็เยี่ยมเยี่ยนกันด้วย
มาดูความคืบหน้าเรื่องของอาการนะคะของพลทหารคชานะคะ
ทางโรงพยาบาลอนันทมหิดลก็ออกมาแถลงข่าวค่ะ
พันเอกหญิงอภิรดีเที่ยงคำอายุรแพทย์ที่เป็นคนรับตัวพลทหารคชาเป็นคนแรกบอกว่า
ร่างกายของพลทหารคชาไม่มีรอยการถูกทำร้ายในลักษณะที่เป็นอาการช้ำ
ซี่โครงหัก ม้ามแตก ตับแตก หรือเลือดออกทั้งภายนอกภายในตามที่มีกระแสข่าวนะคะ
อาการของพลทหารคชาที่สาหัสเพราะว่าตอนนำตัวมาส่งโรงพยาบาลนะคะ
พลทหารคชาเขาหยุดหายใจไปแล้วหลายนาที
ทำให้เลือดไม่สามารถไหลไปเลี้ยงสมองได้
สมองบางส่วนตายและเกิดภาวะสมองบวมนะคะ
แนวทางการรักษาก็คือหลังจากนี้ต้องติดตามอาการอย่างใกล้ชิด
สภาพโดยรวมยังวิกฤตอยู่ไม่สามารถหายใจเองได้
แต่สัญญาณชีพอยู่ในเกณฑ์ดีค่ะ
ช่วงเที่ยงเนี่ยแพทย์ได้สังเกตร่างกายของพลทหารคชาเริ่มขยับได้บ้าง
เริ่มตอบสนองได้บ้างแล้วนะคะ
ตอนแรกนะคะไม่ได้ประวัติอะไรเลยนะคะ
คนที่นำส่งเนี่ย ก็แจ้งเราแค่ว่าไปพบว่า
ตัวคนไข้เนี่ยหมดสติอยู่ที่กองร้อย
แล้วก็เขาก็นำส่งโรงพยาบาลเลย
โดยที่ก็ให้ประวัติเราแค่นี้นะคะ
ซึ่งเราเองก็ไม่ทราบว่าประวัติเดิมของคนไข้เนี่ย

หรือว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้าง
ในขณะที่ก่อนที่จะมาหาเรา
ซึ่งต้องบอกว่าเนื่องจากพอเราไม่ได้อะไรเนี่ยค่ะ

ก็ไม่พบร่องรอยผิดปกติอะไรนะคะ
ถามว่าสามารถตรวจความผิดปกติจากจากตัวโรคของเขาได้ไหม
คือถ้าอย่างเช่นสมมุติว่าคนไข้เป็นโรคหัวใจ
มาถึงหัวใจหยุดเต้นแล้วมันก็จะไม่สามารถบอกได้เช่นกันว่า
เกิดจากความผิดปกติที่ที่หัวใจโดยตรงอย่างนี้ค่ะ
เนื่องจากเราไม่มีประวัติเดิมของคนไข้
แล้วก็ประวัติเรื่องของการบาดเจ็บอื่นเนี่ย

แต่เราก็พยายามคือคือต้องบอกว่า เราก็พยายามตรวจให้แล้ว

ก็ไม่พบร่องรอยผิดปกติใดๆให้เห็นนะคะ

สมองคนไข้ตอนนี้ก็ยังเหมือนกับวันแรกที่มา
ก็คือสมองส่วนใหญ่หยุดทำงานนะครับ
แต่ว่ายังมีเรื่องของก้านสมองบางส่วน
ที่เรื่องการหายใจที่ยังหายใจเองได้นะครับ
ก็ตอนนี้เรื่องการรักษาเราก็พยายามให้การรักษาด้วยยาอย่างเต็มที่นะครับ
แต่ว่าคนไข้เนี่ยในเรื่องการผ่าตัดเนี่ย
ตอนนี้คนไข้ยังไม่สามารถทำได้นะครับ
เพราะอาจจะทำให้คนไข้แย่ลงกว่าเดิมได้นะครับ
ส่วนการรักษาอาการอื่นนะครับ
ก็หลังจากเรื่องไตอย่างเมื่อวานนี้ก็ดีขึ้นนะครับ

เรื่องการหายใจอะไรทั่วไปก็ตอนนี้เริ่มหายใจเองได้มากขึ้นกว่าเดิมหน่อยนึง
แต่ก็ยังไม่สามารถหายใจเองได้ทั้งหมดนะครับ
ก็ส่วนเรื่องอื่นๆเนี่ยมีทั้งหมอด้านติดเชื้อมีทั้งหมอด้านไตหัวใจอะไรทุกอย่างเนี่ยมาช่วยดูกันเต็มที่นะครับ
ตอนนี้อาการคนไข้เนี่ยค่อนข้างจะทรงตัวกับดีขึ้นเล็กน้อยเพียงแต่ว่าอาการโดยรวมยังไม่เปลี่ยนแปลง
คนไข้เนี่ยยังมีการขยับขาเองได้ในบางครั้งโดยเพราะเวลาที่เราไปขยับหรือไปสัมผัสอะไรอย่างเงี้ย
นั่นก็เป็นการตอบสนองคนไข้ที่ก็ยังมีอยู่บ้างเล็กน้อยนะครับ
แต่ว่า อาการโดยรวมยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงนะครับยังเหมือนเดิม
แต่ว่าอย่างไรก็ตามตอนนี้เรา ดูแลตลอดเวลานะครับ
ถ้ามีอะไรเปลี่ยนแปลงที่จะทำให้คนไข้ดีขึ้นได้เนี่ย เราก็จะเข้าไปจัดการให้ทันทีนะครับ
ครับคือเวลาหัวใจหยุดเต้นใช่ไหมครับ
ก็จะไม่สามารถส่งเลือดไปเลี้ยงสมองได้
ออกซิเจนเนี่ยสมองเนี่ยต้องการออกซิเจนตลอดเวลา
ถ้าเกิดเกินสี่นาทีแล้วก็สมองก็จะเซลล์ก็เริ่มตายใช่ไหมครับ
ทีนี้พอคนไข้หัวใจหยุดเต้นเนี่ยก็เลยทำให้สมองเนี่ยขาดออกซิเจนทั้งหมดเลย
พอขาดออกซิเจนทั้งหมดสมองก็เลย มีเซลล์ตายไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับ
แต่สาเหตุจริงว่าก่อนหน้านี้เกิดอะไรอันนั้นต้องเป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่ตำรวจ
หมอไม่สามารถจะไปบอกได้นะครับ
หลังจากคุณหมอแถลงความคืบหน้าอาการของพลทหารคชาเรียบร้อยเนี่ยนะคะ
คุณพ่อคุณแม่ของพลทหารคชาคุณพ่อคมฉันคุณแม่รุ่งฤดีก็ขอบคุณทางต้นสังกัดนะคะ
ที่ยอมพูดความจริงว่าพลทหารคชาถูกรุ่นพี่พลทหารสามนายทำร้าย
ไม่อย่างนั้นเนี่ยทางครอบครัวก็ไม่รู้จริงนะว่าลูกชายบาดเจ็บสาหัสมาจากสาเหตุอะไร
ส่วนมูลเหตุจูงใจทั้งหมดทางครอบครัวยอมรับว่าคือยังไม่รู้แน่ชัดนะคะว่าพลทหารรุ่นพี่สามนายเนี่ยทำร้ายแบบไหน
แต่การตั้งข้อสังเกตแรกที่อ้างว่าลูกชายถูกซ่อมทางวินัยของทหารจนนำมาสู่การทะเลาะวิวาทเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องเข้าใจผิด
พ่อแม่ยืนยันว่าคือตัวของลูกชายไม่มีร่องรอยของการถูกทำร้ายเหมือนที่คุณหมอออกมาแถลงอะค่ะว่าไม่มีอาการช้ำสี่โครงไม่ได้หักม้าไม่ได้แตกตับไม่ได้แตกไม่มีเลือดออกทั้งภายนอกภายในเนี่ย
ส่วนรอยช้ำที่ช่วงอกอะค่ะแม่บอกว่าน่าจะเกิดจากการปั๊มหัวใจของคุณหมอนะคะ
แต่ไม่ได้หมายความว่าครอบครัวเขาไม่ได้ติดใจนะ เพียงแต่ว่าเขาก็ยังไม่รู้ว่าณขณะนี้ลูกชายเขา ถูกสั่งให้ซ้อมหรือว่าจะซ่อมอะไรก็แล้วแต่เนี่ยด้วยท่าทางลักษณะแบบไหนค่ะ ใช่
เพราะว่าแพทย์บอกว่ามันไม่ได้มีอาการลักษณะเหมือนถูกทำร้าย
ตอนแรกเนี่ยได้รับแจ้งก็คือว่าลูกชายหมดสติไปอยู่โรงพยาบาล
และที่ขอบคุณทหารก็เพราะว่าทางผู้บังคับบัญชานั่นแหละโทรมาแจ้งว่าเออ ถูกพลทหารรุ่นพี่ซ่อม
แต่ก่อนหน้านี้ก็มีข้อมูลเป็นลักษณะที่ว่าถูกซ่อมเหมือนกับว่าให้พลทหารคชาเอาหัวทิ้มพื้นนะคะ
แต่พื้นเนี่ยไม่รู้เป็นพื้นอะไรพื้นปูนหรือพื้นยาหรือพื้นอะไร
แล้วก็รุ่นพี่พลทหารสามนายเนี่ยก็ทำร้ายร่างกายด้วยทำร้ายจนสลบไปถึงหยุดเนี่ยค่ะ
มีข้อมูลเบื้องต้นมาแค่เท่านี้นะคะ
ตอนแรกก็ติดใจที่แบบว่าลูกเราแข็งแรงดีนะคะ
ที่ว่ามาเป็นทหารอย่างนี้ก็แข็งแรงแล้วก็ไม่เคยเก็บเคยไข้ ตั้งแต่
ตั้งแต่ที่ว่าอยู่ด้วยกันมาก่อนจะเป็นทหารเขาก็ไม่เคยมีโรคประจำตัวนะคะ
ก็เป็นคนที่แข็งแรงมากนะจ๊ะ
ที่ผ่านมานะคะ ก็ได้รับการดูแลแบบจากทางผู้ใหญ่หรือว่าจากทางคุณหมอ
ก็คิดว่าภูมิใจอยู่ค่ะที่ว่าเหมือนกับว่าเขาไม่ทิ้งเรา
พอมาถึงตรงนี้ผมก็ได้ทราบข่าวจากท่านผู้พันว่าลูกมีการโดนรุมซ้อม
แต่ทีนี้ผมยังไม่รู้ว่าลูกมันไม่มีบาดแผลแล้วเขาซ้อมกันแบบไหนอะไรประมาณนี้ครับเขา
เขาสามคนก็โดนตำรวจจับไปแล้วก็
ผมก็อยากจะรู้ว่าโดนซ้อมในลักษณะไหน
แต่ทางผู้ใหญ่ก็ให้ความเป็นธรรมดีครับ
การดูแลรักษาอะไรทุกอย่างผมก็ขอบพระคุณมาก
ถือว่าท่านก็ไม่ได้ทิ้งตามที่ท่านเคยพูดไว้
เพราะกฎระเบียบของทางทหารนี่ก็ผมก็คิดว่า ยังเชื่อถือได้ครับ
ท่านก็ไม่ว่าคนเล็กคนน้อยท่านก็ดูแลอยู่ทุกอย่าง
ท่านก็ทำเหมือนลูกท่านไม่ว่าหมอไม่ว่าทางผู้พันอะไรต่างๆ
แต่ทีนี้คนที่ทำผิดสามคนผมก็ไม่รู้ว่าเขาทำในลักษณะไหน
ลูกผมถึงไม่มีบาดแผล แล้วก็ทำ แบบไหนไม่มีบาดแผล
แล้วทำไมถึงมีอาการสมองบวมอะไรอย่างเงี้ยผมผมยังไม่รู้ละเอียดตรงนี้
ผมก็อยากจะรู้ข้อมูลตรงนี้เหมือนกันครับ
ทีนี้คำถามที่ว่าเอาอย่างนี้ทางครอบครัวของพลทหารคชาติดใจ ทางค่ายทหารไหม
ติดใจทางกองทัพไหมว่าเออลูกชายไปเกณฑหารแล้วเจอเรื่องราวแบบนี้นะครับ
ทางคุณพ่อคุณแม่ของพลทหารคชานะครับบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้
ไม่ขอโทษว่าเป็นความผิดของทางกองทัพหรือว่าผู้บังคับบัญชาหรือว่าต้นสังกัดที่ปล่อยปละละเลยให้เกิดเรื่องขึ้น
เพราะว่าตอนนี้ชัดเจนแล้วว่าตัวผู้ก่อเหตุทั้งสามคนเนี่ยมีปัญหาบาดหมางกับลูกชายของตัวเอง
แล้วตัวรุ่นพี่ทั้งสามคน ก็คงจะหาทางคือรู้ว่าจังหวะไหนที่ผู้บังคับบัญชาจะไม่อยู่เพื่อนจะเผลอ
พอสบโอกาสรับตาคนก็เรียกตัวพลทหารคชาออกไปแล้วก็ทำร้ายนะฮะ
ก่อนหน้านี้ตัวพลทหารคชาก็เคยเล่าให้พ่อฟังว่ารุ่นพี่สามคนนี้เนี่ยชอบมาขู่ชอบสั่งลงโทษเป็นประจำ
เพราะฉะนั้นทางครอบครัวก็เลยมองว่าเหตุการณ์เหตุการณ์นี้เป็นเรื่องของตัวบุคคลจริงๆไม่เกี่ยวกับกรมทหารต้นสังกัดคุณพ่อบอก

ขณะที่พลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์ผู้บัญชาการทหารบกกล่าวถึงกรณีนี้นะครับบอกว่าเป็นเรื่องของการทำร้ายร่างกาย
ตอนนี้ผู้ที่ก่อเหตุก็ถูกดำเนินคดีแล้วนะครับยืนยันว่ากองทัพไม่เคยปกป้องผู้กระทำความผิด
นอกจากนี้ยังได้กำชับไปยังผู้ใต้บังคับบัญชาทุกหน่วยให้สร้างมาตรฐานที่ดีให้กับสังคมเกี่ยวกับเรื่องการใช้ชีวิตในค่ายทหารด้วย
กำชับอยู่แล้วผมได้กำชับสุดจะกำชับทุกเรื่องอยู่แล้วนะครับแต่ประเด็นนี้ก็ทางผู้พันเองก็ออกมาให้ข้อมูลแล้วว่าเป็นการทำร้ายร่างกาย
เรื่องก็เป็นเรื่องส่วนบุคคลนะครับ
เมื่อมีกำลังพลกระทำความผิด
เราก็ดำเนินการตามกฎหมายทุกขั้นตอนทุกคนนะครับ

ในขณะเดียวกันในการประชุมหน่วยขึ้นตรง

ในเรื่องทหารที่จะต้องสร้างมาตรฐานที่ดีกับสังคมโดยเฉพาะในเรื่องการสร้างเงื่อนไขต่างๆ คือแต่เรื่องนี้ ต้องชมทางค่ายทหารที่เกิดเหตุหรือว่าทางกองทัพบกอย่างหนึ่งนะ คือพอรู้ตัวคนทำผิดเนี่ยเขายอมรับกับผู้ปกครองเลยกับพ่อแม่อืมค่ะอืม ใช่
ของทหารเกณฑ์เลยว่า รุ่นพี่ทำร้าย ใช่ แล้วตอนนี้เอาเข้าเรือนจำของกองทัพก่อน เลยแล้วบอกถ้าตำรวจจะเอาไปดำเนินคดีอาญาตำรวจเอาไปเลย ไม่มาแบบอ่าอันนี้เป็นทหารต้องไปขึ้นศาล ทหารอะไรไม่มี ใช่ แล้วนำตัวมาเลยมาขอโทษ มาสารภาพเลย ใช่ ใช่ค่ะ อืม ก็โดนทั้งคดีอาญาโดน ทั้ง